เรามาดูความยอดเยี่ยมกันนะครับสำหรับกีฬาแห่งชาติเพราะว่ามีคนดังที่เป็นแชมป์โลกโดรนมาแข่งขันแล้วก็คว้าแชมป์เหรียญทองในกีฬาแห่งชาติครับ
เป็นเพชรฆาตยิ้มยากจริงนะครับสำหรับน้องมิ้วครับ
วันระยาวันผ่องเจ้าของ แชมป์โลกโดรนนะครับสองรายการล่าสุดมาแข่งกีฬาแห่งชาติครับ
โอ้โหนักข่าวนี่ขอถ่ายรูปกันน้องถ่ายกับใครก็ไม่มีรอยยิ้มนะครับ
มันกลายเป็นบุคลิกของน้องไปแล้ว มาแข่งในประเภทเครื่องบินเล็กนะครับ
เป็นโดรนเรสซิ่งครับ บินสามรอบแล้วก็เอาสถิติที่ดีที่สุด
เธอบินนะครับรอบแรกเนี่ยห้าสิบสี่วินาทีรอบสอง ห้าสิบวินาที
แล้วก็รอบสาม สี่สิบเก้า วินาทีก็นับเอาสถิติที่ดีสุดของนักกีฬาที่ทำได้ใน
สามรอบตกแล้วสี่สิบเก้าวินาทีก็ดีพอครับ
เธอจะคว้าเหรียญทองครั้งแรกในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ครับ ไปดูมวยไทยสมัครเล่นครับ
ในรุ่นทินเวทหญิงครับหนักไม่เกินสี่สิบห้ากิโลกรัม
รอบชิงสมฤทัยสิริประทุมครับ จากสุพรรณบุรีมุมแดง
แชมป์เก่าจากสงขลาเกมยังรักษาผลงานยอดเยี่ยมครับ
ชนะทางเกียรติมณีชะสิงห์จากสมุทรสาครในยกที่สอง
คว้าเหรียญทองไปครองอีกสมัยส่วนไลฟ์
ครับ น้ำหนักไม่เกิน สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงครับ รัตนาพรหานพันธ์จากสระบุรี มุมแดงเจ้าของเหรียญเงินครั้งที่แล้ว ออกมาจะแจ้งกว่าครับ เอาชนะทางอลิสาสุ
ธรรมจากสมุทรสาครแบบสนุก สามสิบต่อยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ คว้าเหรียญทองไปครอง ส่วนรักบี้ประเภทเจ็ดคนทีมหญิงครับน่านรองแชมป์เก่าสองสมัย
ปทุมธานีมามืดในครั้งนี้ครับไปในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ดจุดครับ
หลังจากที่เสมอในเวลา สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด จุดนะครับ ส่งผลให้น่านนั้นคว้าแชมป์ได้เป็นสมัยแรก
หลังจากตกเป็นพระรองมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะสองครั้งที่เข้ารอบชิงเนี่ยแพ้ให้กับนครราชสีมามาตลอดครับ เหรียญ
ทองในเวลานี้นะครับล่าสุดกรุงเทพครับนำโด่งเก้าสิบสองเหรียญทองครับที่สองเป็นชลบุรีสี่สิบเอ็ดทองแล้วก็อุดรธานีมาที่สาม สี่สิบทองการแข่งขันเจียงไฮ้เกมที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
เหลืออีกสามวันปิดวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
โดยวันนี้มีการชิงชัยกัน สี่สิบห้า เหรียญทองครับ